คือขับรถออกมาจากบ้านปุ๊บ

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลือดตกยางออก

ถ้าตราบใดยังพูดได้

ปากหาทรัพย์เป็นคนปากหาทรัพย์

ในปีที่เช้าเกิดคือปีสองร้อยสิบแปด ครับ

เพราะลาหูจรเป็นมหาอุดทัพราหูเดิม
แปลว่าวงการบันเทิงเปิดให้กับตัวของชาว

ทำไมทำไม ขนลุกอะ ปีสองร้อย
หกสิบเลยสี่สิงหาคมเป็นต้นไปนะ
พิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสวรา

อ มา